เอามาดูความคืบหน้าเรื่องที่ผู้ชายอายุ ยี่สิบสอง ปีขับรถแล้วถูกตำรวจชัยภูมิเรียกตรวจ
ไม่มีใบขับขี่แล้วหลังจากนั้นก็มีการโต้เถียงกันจนมีการชาร์จตัวกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ล่าสุดทางภูมิกับสพเมืองชายภูมิยืนยันนะคะบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เราไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
ในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะมีอยู่สามส่วนนะคะมีตำรวจนะคะที่ตั้งด่าน

เอเชียคนสวมเสื้อสีส้มนี่แหละค่ะที่เป็นคนขับรถมา
แล้วก็ผู้หญิงคนแสอแดงก็เป็นแม่ของนายเอเชียก็พยายามจะเข้าไปช่วยเข้าไปห้ามนะคะ
เป็นช่วงที่ตำรวจเข้าชาร์จจับผู้ชายคนนี้
ก็คือนายเอเชียที่ไม่มีใบขับขี่แล้วเกิดกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
ก็ต้องมีอีกส่วนหนึ่งเข้าไปพยายามแยกออกมานะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทางภูมิกับสถานีตำรวจภูทรเมืองชายภูมิบอกว่า
เกิดจากการที่ตำรวจจราจรไปตั้งด่านที่ถนนชัยภูมิบ้านเข้า
ช่วงบ่ายวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วมีรถคันหนึ่งเนี่ยผ่านมานะคะ
นายเอเชียเนี่ยเป็นคนขับขี่นั่งคู่มากับแม่แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ตำรวจก็เลยให้นายเอเชียเนี่ยไปรับใบสั่งกับรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองชัยภูมิแล้วถามว่า
มีใบขับขี่หรือเปล่านายเอเชียบอกว่ามีแต่ไม่ได้พกมา
ก็เลยแจ้งข้อหาขับขี่รถยนต์โดยไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่
เขาบอกตอนที่กำลังออกใบสั่งอยู่เนี่ยนายเอเชียมีการตะโกนพูดต่อว่าตำรวจ
ตำรวจก็เลยตอบกลับไปบอกว่าพูดแบบนี้เป็นการดูหมินเจ้าพนักงาน
แล้วก็เชิญตัวนายเอเชียไปสภ.เมืองชัยภูมินายเอเชียไม่ยอมไปค่ะโต้เถียงกัน
ก็เลยต้องมีการอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะเข้าชาร์จตัวนายเอเชีย
แต่ตำรวจเนี่ยถูกนายเอเชียชกปากตำรวจปากแตกไปสองนาย
แม่ต้องเข้ามาห้ามอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
เบื้องต้นนะคะมีการแจ้งข้อหาในเอเชียดูหมินเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้ขัดขวางขณะปฏิบัติหน้าที่
ก็มีการสรุปสำนวนส่งอายการพิจารณาฟ้องตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
หลังจากนั้นนายเอเชียเนี่ยแจ้งดำเนินคดีกับตำรวจที่ทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
ผู้กำกับบอกว่านายเอเชียสามารถแจ้งความกลับตำรวจได้
แล้วก็จะเอาเรื่องที่นายเอเชียร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่
ส่งให้ปปชตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยเหมือนกัน
เรื่องอยู่ระหว่างการสอบสวนและขอยืนยันว่าทางตำรวจให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ